อ้าวฝนตกฟ้าร้องแล้วจ้า
ทำอะไรกันอยู่เอาเรือเข้าเก็บได้แล้ว
อย่าออกเรืออย่าออกเรือเดี๋ยวฝนตกหนักนะช่วงวันนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับล่าสุดนะคะ
ช่วงเช้าประมาณสักตีห้าที่ผ่านมานี่เองว่าจะมีฝนตกหนักภาคใต้
มีผลช่วงวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าธันวาคมไม่ใช่ผลจากพายุนะคะ
เพราะมันอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว
แต่ว่ามีปัจจัยอะไรอีกบ้างดูข้อมูลกันนะคะจากภาพถ่ายดาวเทียม
กลุ่มฝนนะคะปกคลุมอยู่ตอนนี้อยู่แถวแถวปลายแหลมยวนประเทศเวียดนาม
ก็คือพื้นที่ที่มีสีเขียวสีส้มนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
จากเป็นกรวานตอนนี้เป็นเพียงแค่หย่อมความกดอากาศต่ำ
แต่ว่ามันก็มีปัจจัยเรื่องของมรสุมประจำฤดูคือมรสุมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
ก็ทำให้พื้นที่ดังกล่าวมีลมประกอบกับว่าเส้นพันสิบพาดผ่านมาเป็นเส้นร้อนนะคะ
ลักษณะอากาศแตกต่างกันทั้งลมทั้งความชื้นทั้งความร้อนเจอกันก็กลายเป็นกลุ่มฝน
ฝนจะตกมากแถวจังหวัดชายแดนใต้นะคะจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสรวมถึงพัทลุง
แล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยเรื่อยด้วยดูในช่วงของเวลาเกิดฝนกันบ้างนะคะ
เนี่ยกลุ่มฝนกำลังจะมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะเข้าไทยประมาณสักวันพรุ่งนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเป็นวันที่ต้องเฝ้าระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสัญจรเรื่องการออกเรือนะคะ
เพิ่มความระมัดระวังในส่วนนี้เพราะว่าป้องกันการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากหรือว่าการเดินทางด้วย
คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
ก็มีคลื่นสูงมากกว่านั้นนะคะก็งดเดินเรือไปในระยะนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงฝนตกแบบนี้ปัตตานีน้ำท่วมหนักเลยนะคะ
เราไปตรวจสอบความเสียหายแล้วก็พื้นที่จังหวัดปัตตานีกันหน่อยตอนนี้
เป็นเช่นนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าเดือดร้อนกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องจังหวัดภาคใต้เป็นห่วงบรรยายกันจริงค่ะ
ที่นี่ก็คือพื้นที่บ้านจางงาตำบลปากาฮารังอำเภอเมืองปัตตานี
บ้านเรือนชาวบ้านกว่าสามร้อยหลังคาเรือนถูกน้ำท่วมเกือบสองเมตรแล้วนะคะ
เพราะว่าแม่น้ำปัตตานีตอนนี้เอ่อล้นตลิ่งแล้ว
ถนนทุกสายที่เป็นทางเข้าออกหมู่บ้านจมอยู่ใต้น้ำ
ชาวบ้านก็ต้องใช้เรือในการสัญจรแล้วค่ะทางหน่วยงานราชการได้เร่งขนข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น
แจกจ่ายช่วยเหลือชาวบ้านเป็นการบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นเพราะดูแล้วยังมีแนวโน้มว่าน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีกนะคะ
จากใต้เรามาที่อีสานกันค่ะโดยเฉพาะที่นครราชศรีมาอุณหภูมิลดหัวภาพนะคะ
ตอนนี้ลงไปอยู่ที่ประมาณสักสิบสี่องศาเซลเซียสชาวบ้านก็สวมใส่เสื้อกันหนาวกัน
แต่ก็มีไม่เพียงพอค่ะก็เลยต้องมานั่งล้อมวงก่อไฟผิงเพื่อคลายหนาวกัน
และส่วนใหญ่ก็เป็นคนเท่าคนแก่ผู้สูงอายุอะค่ะเพราะว่าในช่วงอากาศหนาวเย็นแบบนี้
ผู้สูงอายุก็อาจจะเจ็บป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจกันได้ง่ายกว่าวัยอื่นรวมถึงเด็กด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะส่วนชาวเรือนะคะหรือว่าพ่อแม่พี่น้องภาคใต้
มีเวลาในการเตรียมความพร้อมนะคะจากฝนที่จะตกมาตามประกาศสักวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ช่วงหนึ่งทุ่ม
ยังไงเฝ้าระวังมีการจัดเก็บบริหารจัดการพื้นที่บริหารเรื่องการระบายน้ำก็จะบรรเทาความเดือดร้อนลงไปได้นะคะ
ตอนนี้ดิฉันไปดูเพื่อนก่อนนะคะเขาจะเก็บข้าวเก็บของทันไหมแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ เอามาได้แล้ว